เป็นหมื่นชีวิตอยู่บนรถคันนี้ ปลาดุกชีวิตไหน
แล้วปลาดุกคุณผู้ชมคะเอามายังไงก็เพราะว่ารถที่เขาขนมา
ปรากฏว่าเสียหลักรถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โหก่อนจะไปดูปลาดุกจะไปช่วยปลาดุกให้ต้องช่วยคนก่อน
คนขับติดอยู่ภายในรถนะฮะ ทั้งคนขับและคนที่นั่งข้างโดยสารมาด้วยกันเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะ
แล้วสองคนนี้เป็นพี่น้องกันสภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันพลิกคว่ำแล้วพังเสียหายยับเยิน
เจ้าหน้าที่นะคะของมูลนิธิประชาร่วมใจท่าศาลาและกู้ภัยเนี่ยเขาไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
คนหนึ่งเป็นคนขับที่ชื่อว่านายศักดาท่าผาอายุ สี่สิบสี่ ปี ส่วนคนที่นั่งมาด้วยน้องชาย
ซึ่งนายธีรยุทธ์ท่าผาอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ อย่างที่บอกทั้งคู่เนี่ยติดคาอยู่ในซากรถกระบะสีเทาคันนี้

กระบะคันนี้ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันจับนะคะคือจริงๆก็มีหลายตัวที่มันตายแหละ
แต่ว่าคือต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์ถนนให้ใช้เส้นทางได้ตามปกติก่อน
ตัวคนขับพี่ชายเนี่ยมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณปากนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ไปทั่วร่างกายเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลท่าศาลาค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นและทั้งคู่พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ทีนี้ค่ะ
เรื่องของสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ตำรวจเขาก็ตั้งประเด็นเอาไว้ว่า
คนขับอาจจะหลับในหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันตกและถนนมันก็ลื่นด้วย
ตัวคนขับเขาให้การแบบนี้พี่ชายบอกว่าเขาขับรถบรรทุกเนี่ย
ปลาดุกมาจากอำเภอบ้านโป่งที่ราชบุรีจะเอาไปส่งให้กับลูกค้าในนครศรีธรรมราช
มาถึงจุดตรงนี้เจ้าตัวเล่านะหันไปมองขวาแป๊บเดียว
แล้วรถกระบะเสียหลักตกข้างทางเลย เกิดพลิกคว่ำแล้วก็เทกระจาดปลาออกมาแบบนั้นนะคะ ครับ
เสี้ยววินาทีเลยนะ อืมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนละกัน
แต่ว่าเจ้าตัวเขาคนขับเขายืนยันว่าเขาหันไปมองขวาไม่ได้หลับใน